สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ เออ
ท่านผู้บริหาร อย่าค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ อะไรนะฮะ
อะไรจะชมอะไร สวยทำผมสวยไงเห็นไหม
เหมือนทาทายัง ไม่มี นี่ไงทำไมคุณไม่เรียกผู้บริหารเพราะอะไร
ก็คือบริหารบริษัทตัวเองไงตอนนี้ บริษัทตัวเอง ก็ข่าว แล้วนี่ไง ออกว่าอะไร
อยากอ่านไหมอะ ทำไมอ๋อ
เขาเคลียร์ของเก่าไป

ไม่มี เอามาเรื่องแรกก่อนนะครับ

คือยิ่งใกล้ถึงฉากไคลแม็กซ์เนี่ยนะครับที่พระเอกนางเอกเนี่ยของละครดังข้ามภพข้ามชาตินะครับบุพเพสันนิวาสนะฮะ
ก็ทำให้แฟนละครเรื่องนี้ทั่วประเทศเนี่ยต่างเฝ้าติดตามกระแสความเคลื่อนไหวของละครเรื่องนี้
ว่าคุณพระคุณนางของเราเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงต่อไป
พร้อมกับทั้งเชียร์นะฮะบอกว่าอยากให้เป็นแฟนกันนอกจอเหลือเกิน
นะครับเพราะว่าเล่นละครได้เข้าขากันดีสมจริงสมจัง
แฟนละครรักกันทั้งประเทศเลยซึ่งตอนนี้ดังไปถึงต่างประเทศ

ก็เรียกว่าส่งผลให้นางเอกสาวนะครับคุณเบลล่ารานีนะ
ผู้รับบทเป็นแม่หญิงการะเกดเนี่ยนะครับ
มีงานพรีเซนเตอร์สินค้าต่างรุมมาเยอะมาก
ล่าสุดนะฮะคุณเบลล่าได้มีการเปิดใจนะครับถึงกระแสความโด่งดังของละครเรื่องนี้
โดยยอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีงานติดต่อเข้ามาจริง
ก็เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเยอะเหมือนกัน
แต่ถามว่าเสียดายงานจ้างต่างที่เข้ามาไหม
เสียดายนะครับเพราะนางไปไม่ได้เพราะตอนนี้นางติดถ่ายละครด้วยก็เลยไปไม่ได้นะฮะ
แต่แน่นอนนะครับสำหรับนักแสดงในละครบุเภสันนิวาสเนี่ย
มีงานนะครับแล้วก็ได้เจอแฟนคลับกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ส่วนที่มีข่าวงานพรีเซนเตอร์ของคุณเบลล่า

ตัวจะมาเกินได้ไงเขาบอกเองว่าสิบตัว

ล่าบอกว่าก็จริงแล้วยังรับได้อีกนะคะ
แต่ถามว่าสินค้าใหม่ถึงสิบตัวไหม
นางบอกว่าไม่แน่ใจ

ไม่ประมาณสิบตัวนะครับ
ทว่ารายได้เนี่ยนะฮะนางบอกว่าไม่ถึง

จนถึงเอาใบหน้าของคุณเบลล่าไปสักเอาไว้

เอ๊ะทำไมศักดิ์เป็นเบลล่าหรือแม่นาคเนี่ย

ใช่ไหมไม่ใช่แม่นาคนะ ทำไมหน้าดุดุดุดุอะ อ๋อเป็นเป็นเป็นใน เออเออเออเออก็
เป็นใน part ของคนตาดุไง เอ่อ part
ในพาร์ทดุไงที่ตอนตอนร้ายอะตอนการะเกดร้ายไงตอนนี้
ใช่ไหมเนี่ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มี
กระแสหนึ่งมาบอกว่าเชื่อมโยงเหลือเกินบอกว่าอยากให้เป็นแฟนกับโป๊ป
เพราะทุกอย่างมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับเพราะว่าเกิดเดือนเดียวกัน
มีคุณแม่ชื่อปลานีเหมือนกัน เล่นละครเรื่องแรกปีเดียวกัน เออ
เหมือนเป็นบุภเพสันนิวาส อืม โอ้
เมื่อวานเรตติ้งเกือบสิบเจ็ด สิบเจ็ดกว่าไม่เกือบนะ
สิบเจ็ดกว่าเลยแล้วจะจบเท่าไหร่ต้องมียี่สิบกว่า สิบเจ็ดกว่า
ว่า ใช่ แล้วคืนนี้ยิ่งแบบ แวสวีทมาก คืนนี้เป็นยังไง
คืนนี้คือจะส่งผัวส่งสามีเนี่ยไปฝรั่งเศส อ่า
แล้วก็ต้องแบบว่าต้องลาจากกันพักหนึ่งอูมันจะต้องขยี้แบบอื้อหือ

อ๋ อ อ๋อเหรอเอา ไก่มา ใส่ ไอเหลือมไหมคะ

ก็หล่อนะ ก็คุณแม่เชื่อไหม

คือแบบเผลอแป๊บเดียวยอดในไอจีหนึ่งล้าน

อ๋อเหรอแป๊บเดียว เมื่อวานนี้คุณพูดข่าวของ

ณเดชน์ยายามีคนส่งมานะบอกว่า ด่าไหม

หนูดูตามสถานการณ์หนูว่าเขาก็รักเขาเขาน่ารักดี

เราพูดกันถึงว่าเขาจะแก้ไขปัญหาหวยชุดกันยังไง
ที่แม่ค้าเนี่ยไปจัดฉวยชุดกันเอง
ล่าสุดนะฮะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่า
บอร์ดโดยมีผู้ช่วยพบทบในฐานะประธานบอร์ด
เห็นชอบให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ทำการประชาพิจารณ์ลอตเตอรี่หรือสลากรวมชุด
แก้ไขปัญหาจากจำหน่ายสลากเกินราคา

คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไปรวมชุดบางทีมันก็จะแพงขึ้น

ที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานสลากได้แก้ไขปัญหาไปในระดับหนึ่งแล้ว
ทำให้สลากขายในท้องตลาดฉบับละแปดสิบบาท
แต่ปัญหาการรวมชุดเนี่ยนะฮะเป็นปัญหาที่แก้ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแหละ
แล้วก็ทำให้ราคาสลากของท้องตลาดฉบับละแปดสิบบาท
แต่ก็อย่างที่บอกกันบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้บางคนไปขายฉบับละสองร้อย
จากนั้นนะฮะราคาก็เริ่มลดลง หลังจากที่บอร์ดมีมาตรการคุมอย่างเข้มเข้มอย่างเอ้ย
เล่นอะไรอะ เออเนาะคือเอาง่าย เชิญครับเชิญครับ
บางคนอย่างที่บอกว่า แปดสิบ เนี่ยไปขาย สองร้อยห้าสิบ
แต่วันนี้แหละรัฐบาลก็เลยจะแก้ปัญหานี้เอง
โดยการเอาสลากเนี่ยมารวมชุดกันเลยห้าใบ
ก็เหลือประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบสลากชุดใหญ่ก็ยี่สิบสามสิบใบ
ลดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาท

ก็คือเอาง่ายก็จะมีการแบ่งสัดส่วนพี่ เจ็ดสิบ
ของสลากที่วางอยู่ทุกวันนี้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เนื่องจากจะต้องทำประชานิยมเลขชุดมากขึ้น

ที่กรณีผู้ถูกรางวัลสูงสุด
ต่อไปนี้จะเห็นคนถูกรางวัลหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทแล้ว

จากกรณีที่แบบว่าเราจะเห็นว่าข่าวสามสิบล้านมันดังเหลือเกิน
คนก็เริ่มคิดแต่แบบว่าถูกรางวัลหลักสิบล้านหลักสิบล้านแล้วนะ
ดูสิว่าข่าวครูปีชากับหมวดจรูนยังไม่จบเลย

คนที่พร้อมซื้อสลากชุดใหญ่เขาก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการรวมสลาก
สลากเนี่ยนะฮะคือเอาง่ายรวมลอตเตอรี่นั่นแหละ
ฉบับละแปดสิบบาทเป็นแบบว่าสองใบบ้าง

บางทีรวมกันเป็นห้าใบก็สี่ร้อยบาท
แล้วก็ช่วงสามเดือนนี้คือเมษา
เมษาถึงมิถุนาเนี่ยก็จะทำประชาพิจารณ์ว่า

ไปรับฟังความคิดประชาชน
หรือคุณก็สามารถแสดงความคิดเห็น

ตอนนี้เขาก็ต้องดูว่าประชาชนต้องการอะไร

ถ้าเกิดนี่แสดงว่าอยากให้คนอื่นทำทำเองดีกว่า
ที่เราไปที่เราไปนครพนมเห็นไหม
ที่เขาถูกหกสิบล้านแสดงว่าเขาซื้อหวยชุด
แม่ค้าคือคนที่ได้โคต้าเนี่ยเอามารวมเอง

เขาจะแก้ปัญหาเนี่ยเมื่อมันเป็นหวยชุดปุ๊บเนี่ย
บางทีราคามันจะสูงขึ้น

มันจะได้ไม่มีการไปขายเกินราคา
ตอนนี้ก็รวยกันแล้วนะ๑แปดสิบล้าน

แต่ก็ต้องผ่านประชาพิจารณ์ก่อนนะฮะภายในสามเดือนนี้

มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็น่าเฝ้าระวังมากกันเลยทีเดียวนะคะ

รามอินทาหรือเปล่า

เขาก็บอกว่าโอเคล่ะมันจะตึกมัน

ผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยระบุนะครับว่า
เฝ้าระวังสถานีอวกาศเทียนกงหนึ่ง

กำลังจะหม่งลงมาอยู่บนโลกเราแล้วเนี่ยนะคะ

ว่าโอกาสตกในประเทศไทยเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
จะตกบนพื้นน้ำด้วย
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นกังวลอะไรนะคะ

วันที่อันนี้ก็นี่ไงคะ
ผู้บัญชาการกองทัพอากาศ นะคะ

พลเอกพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างนะฮะ

ถึงการเฝ้าติดตามการตกลงสู่พื้นดิน
ของสถานีอวกาศเทียนกงหนึ่งของจีนนะคะว่า
ไม่สามารถที่จะควบคุมได้มากว่า หก เดือนแล้ว
แล้วก็เมื่อสถานีอวกาศเสียการควบคุม
ก็จะตกลงมาจากฟากฟ้าแน่นอน
เพราะว่าอยู่สูงมากแล้วก็จะค่อยลดระดับมาเรื่อย
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะอยู่ห่างจากพื้น
ประมาณแค่สองร้อยกิโลเมตรเอง
เมื่อยิ่งใกล้เส้นโคจรโลกนะครับ

ทั้งนี้เนี่ยนะฮะทางกองทัพอากาศเนี่ยได้ติดตามเรื่องนี้มานานกว่า สามถึงสี่ เดือนแล้วนะ
แต่ว่ามั่นใจว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องที่น่ากังวล
เพราะว่าขณะนี้สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าที่ดอยอินถนน
ตอนนี้เห็นอยู่แล้ว ใช่ใช่ เห็นไอ้สถานีเนี่ยเหรอ

อีกทั้งยังมีการใช้ระบบในการตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวัง
โดยคาดว่าจะตกถึงพื้นโลกเนี่ยตอนช่วงของเดือนเมษายนวันที่แปด

เพราะว่าจะตกมาอย่างประเทศไทยโดยมีโอกาสไม่ถึง

จะกลายเป็นอย่างคุณนี่ไง อ๋ออี บ้า เห รอ ผมไม่ได้มาเก็บได้เป็นที่ระลึกไหม ก็ไม่ได้ ก็เธอรู้ได้ไงว่ามันอยู่นอกโลกเนี่ยมันจะมีอะไรเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรเข้ามาหรือเปล่า ตายไง ไม่น่าจะ มีเชื้อ โรคหรอก มันน่าจะเป็นกัมมันตภาพรังสีอะไรอย่างนี้มากกว่า เข้าใจ ไอ้จ้า อ้าวบอกงี้นะคะว่าน่าจะตกที่ สู่พื้นน้ำมากกว่านะฮะ เออ มี ไม่แน่หรอกพี่ ใช่กัมมันตภาพรังสีมะเร็งไง เออ เอออะไรอย่างเงี้ย มาเลย
แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นเราก็รู้ก่อนสามวันเพื่อที่จะเตรียมการดำเนินการนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราเรียนรู้หรือการศึกษาด้านอวกาศเพื่อที่จะพัฒนากำลัง พลเนี่ยต่อไปนะคะ
เขาบอกอย่างนี้ค่ะนะฮะเขาบอกว่าถ้ามุติว่าเราจะต้องหลบแม้จะมีเครื่องมือที่สามารถยิงสลายได้ก็ตาม
แต่ว่าเศษซากวัสดุพวกนี้เนี่ยนะจะทำให้ แตกออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจายไปทั่วถือว่ายังเป็นอันตรายอยู่ดี

กับข่าวใส่ไข่ฮะอ้าวข่าวของคุณหนุ่มก่อนแล้วกัน ที่โดนหมอวิเรียกว่า ดูโรคแล้วพลาดเป็นยังไง อะไรกัน
คืออย่างนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะกับเขาท้องเขาท้องอยู่นะทีนี้ทางแหม่มโพดำเองเนี่ยเขา

เนื่องจากมีเลือดออกในช่องคลอดด้วยนะครับ
ทีนี้หมอก็มีการลงความเห็น
บอกว่าเนี่ยเป็นภาวะแท้งคุกคาม
ก็เลยนัดไปตรวจอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์

ก็เลยทำให้ตัวสามีแล้วก็ภรรยาเนี่ย

แต่ที่น่าสงสัยคือแม้ว่าจะเลือดออกแต่ไม่เจ็บท้องนะฮะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยหมอเองก็นัดให้มาตรวจอีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปนะครับ

โดยหมอเนี่ยคุณผู้ชมไป วินิจฉัยนะครับว่า
ตั้งคันแล้วก็นัดมาตรวจอีกครั้ง ยี่สิบเจ็ด มีนานะฮะ
โดยในตอนแรกได้แจ้งแล้วก็ขอเข้าฟังคำวินิจฉัย
หมอบอกว่าปกติแล้วเนี่ยไม่ให้ญาติเข้าฟัง

ก็ได้มีพยาบาลเนี่ยออกมาตามตนบอกว่าให้เข้าไปฟังในห้องตรวจ

โทษนะฮะคุณหมอบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

เพราะว่าตัวคุณอ้วน

น้ำหนักในแค่สี่สิบสอง สี่สิบสามกิโลเอง

สาเหตุที่ไม่อยากให้ญาติเขารับฟัง

นะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยทางสามีก็บอกว่า

แล้วก็เชิญให้ออกจากห้องนอกห้องไปเลย
โดยที่ผมเนี่ยไม่ได้รับข้อความที่ชัดเจนอะไรสักอย่าง

คือทางสามีเขาบอกไม่ได้รู้ข้อมูล
บอกผู้หญิงคนนี้แท้งเมียคุณแท้ง
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความอ้วนนู่นนี่นั่น
สามีก็บอกว่าจะไป ผอมจะตายจะไปมีไขมันจะแท้งได้ยังไงผอมจะตาย
หมอก็บอกเออก็เนี่ยเพราะเข้ามาอย่างนี้ถึงเข้ามาแล้วมาซักถาม
พูดอะไรก็ไม่ชังไม่ฟังไม่เชื่อหมอนู่นนี่นั่น
เขาบอกขออัลตราซาวน์ได้ไหมก็ไม่ให้อัลตราซาวน์

หลังจากนั้นพอเขาออกมาเขาเลยเดินไปที่เคาน์เตอร์พยาบาล
แล้วก็ไปขอประวัติที่ตรวจทั้งหมดของโรงพยาบาลนี้

หัวใจเต้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มีอวัยวะครบทุกส่วน
ตอนนี้คันของภรรยาได้สิบสองสัปดาห์หนึ่งวัน

ก็ไม่ได้มีประเด็นสำคัญอะไรในระหว่างตั้งคัน

แล้วหมอวินิจฉัยไปเรื่อยมั่วซั่วไปหมดเนี่ยนะ

ที่เข้าไปเนี่ยคือมีเนื้องอก

แต่ที่จริงแล้วเด็กยังแข็งแรงดีอยู่ แข็งแรง

เขาถึงบอกว่าคนไทยจะต้องเปลี่ยนวิธีการตรวจใหม่ไง

บางทีเนี่ยคุณเป็นมะเร็งเขาจะบอกคุณจะไปเช็คหมอ
มีนะคนในวงการเราเลยเนี่ยมี

ไปตรวจแล้วเป็นมะเร็งผมขอไม่เอ่ยชื่อนะ

นี่คุณเจอคุณสัย คุณโดนศัยศาสตร์มนตรางของดำแน่นอนเลย
คือในที่สุดนะครับคือในขาเนี่ยเขาเล่าว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตนเองก็พาลูกสาวเนี่ย ไปทำธุระที่บริเวณวัดท่าเวอร์ ที่เป็นวัดร้าง
แล้วก็ได้พบกับพระสงฆ์รูปหนึ่งที่นั่นมีพระสงฆ์อยู่สามรูปที่เดินทางมาด้วยกัน
โดยเป็นพระต่างถิ่นแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่วัดร้างเนี่ยแหละ
คือพระเหมือนเราก็เหมือนเราไปเวลาที่เราเจอพระพระทุดงก็จะรู้สึกอุ้ยพระศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน
แล้วยิ่งมาอยู่ในวัดล้างนี่คนก็จะยิ่งอินไปกันใหญ่นะครับ
โดยท่านได้เดินเข้ามาทักว่านี่ลูกสาวเนี่ยคือลูกสาวอายุสิบแปดนะ
ชื่อคุณสุพักเนี่ยโดนศัยศาสตร์มนต์ดำมา ถ้าอยากจะหายเนี่ย
ต้องกินน้ำมนต์สองถัง สองถังน้ำ หรือขนาดเต็มเนี่ยสองบาทพระ ฮะ สองถังเฮ้ย
บ้า บ้าคุณรู้ไหมเคยมีเด็ก สองบาทพระยังโอเค
เอาคุณเล่าให้จบกันผมค่อย พูดให้ฟัง อะ เหมือนสองบาทพระเนี่ยเนาะ
แล้วก็เมื่อพระสงฆ์เนี่ยก็ใช้แก้วตักน้ำมนต์มาให้บุตรสาวกิน
เพียงแก้วแรกเท่านั้นนะฮะบุตรสาวก็อาเจียนออกมา
แต่พระสงฆ์บอกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมของออกของออก โอ้โห แล้วไง
ของออกต้องให้ลูกสาวกินต่อไปอีกหลายแก้วนะ
ต้องดื่มน้ำมนต์ให้หมดเป็นสองบาทคือสองบาทพระอะ พระอะไร
จะต้องอาเจียนออกมาอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง จนตัวเองเห็นลูกตัวเองเนี่ยอาเจียนอาเจียนอาเจียนออกมาก็เห็นท่าทางไม่ดีแล้ว
ก็บอกให้ลูกหยุดดื่มแต่อยู่ลูกก็ชักดิ้นชักงอเลยมือเท้าเกร็ง
จึงช่วยให้แบบว่าเรียกชาวบ้านเนี่ยเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยนำตัวลูกสาวไปส่งอนามัยใกล้บ้าน
เนื่องจากลูกสาวของตนเนี่ยมีอาการหนักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ จนในที่สุดก็ต้องส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด อ่าฮะ
อาจารย์ก็แก้อาการยังไงก็ไม่ดีขึ้นจนต้องถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดชายภูมิเนี่ย
สุดท้ายการกินน้ำมนต์ครั้งนั้น ลูกสาวตาย ลูกสาวเสียชีวิตเพราะกินน้ำมนต์นะฮะ โดยแพทย์ได้ระบุการเสียชีวิตครั้งนี้ว่า อา นี่ไง
เกิดจากอาการชักรุนแรงจนช็อกทำให้สมองเนี่ยขาดออกซิเจน
หลังจากนั้นก็ได้นำศพลูกสาวเนี่ยมาทำบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้วก็ได้พยายามติดต่อไปทางกลุ่มพระสงฆ์รูปดังกล่าว
แต่กลุ่มพระสงฆ์นั้นน่ะ เป็นกลุ่มสามสามองค์อะมาอยู่ที่วัดล้าง เป็นกลุ่มเลยเหรอ
กลุ่มพระต่างถิ่นนะฮะก็บอกว่าก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
แล้วก็นำน้ำมนต์มาให้ลูกสาวตัวเองก็จะสอบถามว่าในน้ำมนต์มีอะไรบ้างเพื่อจะให้ลูกสาวเนี่ย
ตนจะมีสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าลูกสาวเนี่ยไม่เคยมีโรคประจำตัว
ถึงกินน้ำมนต์ไปแล้วก็เกิดอาการช็อกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกัน
ซึ่งในขณะนี้ก็ยังหาพระไม่ได้ว่าพระอยู่ที่ไหนโดยการสอบถามจากชาวบ้านชาวบ้านก็บอก
พระทั้งหมดได้โกเว้นกรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ทุดงแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แล้วทำไมกินแค่น้ำมนต์แล้วชัก น้ำมนต์แล้วชักได้ยังไง มันไม่ได้นะอย่างเงี้ย
หรอกผมว่าน้องน่าจะมีอาการอื่นอยู่แล้วหรือเปล่าหรือไม่สบายหรือเป็นอะไรอยู่แล้วหรือเปล่า
แล้วคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ทราบไม่ได้พาไปหาคุณหมอแต่ปรากฏว่าพอมาให้ดื่มน้ำมนต์ไป
หรือบางทีเนี่ยบางคนมีบางโรคนะที่แบบกินเข้าไปแล้วอาเจียนหรืออะไรอย่างเงี้ยท้องไส้หรืออะไรอักเสบเลยก็แล้วแต่มันก็เป็นไปได้อะ
แต่พอถูกอย่างนี้เข้าไปอาจจะมีอาการหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
น้ำมาจากอะไรน้ำทำให้คนแค่น้ำทำให้คนตายได้
คุณรู้ไหมว่าเคยมีเด็กที่แบบเหมือนกับ
เขาเรียกอะไรอะ โดนรุ่นพี่สั่งให้ดื่มน้ำ
ขวดลิตรน่ะเออแล้วน้ำมันดันขึ้นสมองหรือแล้วก็ตายอะ
รับน้องจำได้เลยรับน้อง
ไม่ใช่เขาบอกว่าน้ำบางทีแล้วแต่ว่าน้ำที่เหมือนกับ

เยอะสมมุติเขาบอกว่าวันละเก้าวันละแปดเก้า
แก้วอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่คือหมายถึงว่าเมื่อร่างกายต้องการเราก็ดื่ม ทีเดียวไม่ให้นะ
มันดัน อะไรสักอย่างนี่แหละ ใช่ ใช่

ต้องบอกว่าสุดเซ็กซี่มากกับซุปตาคนนี้เลยทีเดียวนะคะ
นั่นก็คืออ้ำนี่นี่

ซักชุด ชั้นใน จ้ะไม่ใช่ ไม่ใช่

ซักชุดชั้นในเอเซนต์คนอะไรก็ไม่รู้ดูดีดูดีดี คนที่ชอบ

วันนี้พิเศษมากจะมาเผยความลับฉบับเซ็กซี่ซุปตาตัว
แม่จ้ะนี่ อันไหน ขอต้อนรับเลยครับเชิญครับ มา เชิญค่ะ เอออ้ำมาเหรอ โอ้อ้ำ อ้ำ เดี๋ยวโดน อ้ำ ทดทาปากสีม่วงๆทำไมฮะ ขอโทษนะฮะ เอา กล้องต้องตัดอ่ากล้องนะอ่า อ้ำนะอ้าวเชิญมาเอามาเลย
มาอ่านี่ อ้ำ นี่ ว้าย ว้ายอันนี้โดน อำมา ในปาก เอา เหรอเห รอ คุณแม่ ไม่เหมือนตรงไหนคะใส่เสื้อเชิ้ตเหมือนกันไหมคะ เออเขาเชิญ อ้ำนะฮะไม่ได้ เชิญอ้วกนะครับ พี่หนุ่มคะโอ้ยไม่พูดแล้วไม่ใส่แล้วค่ะเนี่ย อะไรก็ บอกว่าไม่ต้องใส่แล้ว ไม่ใส่ค่ะอ้ำยังไงอ้ำก็ไม่ใส่ เพราะบอกว่า ถ้าเกิดไม่ได้ซักด้วยผลิตภัณฑ์ของเอเซนต์ไงอ้ำก็จะ ไม่ใส่พวกชุดชั้นนงชั้นในเนี่ยใส่แล้วไม่ได้เพราะมันไม่สะอาดต้อง ทำไมทำไม อะไรล่ะ อะไรไม่ใส่อะไร ทำไมอีกอะเหรอ ทำไมล่ะคะ ทำไม เออ
ชักด้วยเอเซนส์ค่ะมันถึงจะหายคัน สะอาดหอมสดชื่น คุณแม่ นี่ค่ะ First Bra คุณแม่ อุ้ย เธอใส่ชุดชั้นในแบบไหนอะ โอ้นี่เฟิร์ส เธอ เธอใส่ชุดแหม หลอด ใส่ เฟิร์ส มา ใส่แบบ First Bra เฟิร์สได้หรอมีหน้าอกเหรอ เฟิร์ส นิด นึงเพราะว่าถ้าใส่เป็นแบบเป็นทรงไม่ได้ค่ะคุณแม่ อ๋ อ อืมอ๋อฉันก็นึก ว่าอั้มพัชราภามาจริงๆ
คุณแม่พี่อ้ำเขาฝากบอกว่าช่วงนี้เขายุ่งมาก
พรุ่งนี้เขาเลยบอกว่าฝากน้องแองจี้มานิดนึง
คนอื่นไม่ได้นะคะเป็นคนอื่นเป็นไปไม่ได้ต้องให้น้องแองจี้คนเดียวเท่านั้น

หนึ่งความสวยใกล้เคียงกันมาก

ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ น่ะเป็นรสนิยมเลยค่ะ ความเซ็กซี่ก็ใกล้กันมากค่ะ

ก็เลยมาฝากบอกความเคล็ดลับดีจากพี่อ้ำมาบอกว่า

เป็นงานที่แบบต้องใส่ใจเป็นพิเศษสุด

ซักเองทุกชุดเลยนะคะไม่งั้นไม่ใส่ค่ะ

เรื่องนี้ใครก็รู้ทั้งนั้นนะย่า

มันเป็นเหมือนกับว่าของรักของห่วงของสาวกันเลยทีเดียว
และยิ่งชุดไหนนะที่มีเนื้อผ้าบางเบา

อย่างนั้นนะยิ่งต้องการตัวช่วยนะคะ
ขอบอกให้นะคะมันดูแลได้เป็นอย่างดีนะคะ
บางชุดเนี่ยต้องตากในห้องน้ำใช่ไหม
ไหมล่ะช่วยถนอมผ้าใยผ้าสะอาดนี่นะคะยับยั้งแบคทีเรีย
แล้วก็ถนอมเนื้อผ้าให้ชุดชั้นในของพวกเราเนี่ยนะ
อยู่ทรงกันเลยทีเดียวค่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะ

แล้วก็บอกว่าอย่างนี้นะมีเอกลักษณ์

เพิ่มเสน่หยาวยวนให้กับคุณสาวด้วย

ไม่ได้ซักได้แค่เฉพาะชุดชั้นในของผู้หญิงอย่างเดียวนะฮะ

เอาได้แต่ว่าผู้ชายก็นุ่งกางเกงในนะ แบบ

มีไซส์ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับแล้วก็ เก้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ
แล้วก็แบบ refill สี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับ

คุณจะเอากลับไปฝากภรรยาคุณไหม

อีบ้าเหรอไม่ได้

ขอแล้วขอแล้วผมจะเอา

เอาให้ไปสิมาอุตส่าห์เล่นใหญ่ขนาดนี้

ก็นี่ไงเอาใจลูกค้าก็สีเดียวกัน

นิดนึงเป็นของเพื่อนพี่รุ๊ดพี่รุ๊ดฝากใส่มา

ช่วงหน้าคิมเบอร์รี่ของขึ้น

เออใช่เขาโดนเมาส์กันว่าเป็นแฟนเขา
ว่าแฟนเขาเพื่อนเขาเพื่อนสนิทเขาไปเดินกับผู้หญิงคนอื่น

ไม่รู้ โอเคเบรกกันสักครู่ฮะ พักนี้ เบรกค่ะ

อืมเรื่องของเรื่องก็เป็นอย่างนี้เขามีคนแอบไปเห็นเนี่ยนะคะ
หนุ่มหมากเนี่ยไปเดินควงคู่ช้อปปิ้งกันกับสกายมาเรีย เฮชเลอร์
เข้าใจไหมคะก็เลยเป็นเหตุเลยดังนั้นเนี่ย
อ้าวทั้งคู่เนี่ยรู้สึกจะห่างกันเหรอระหว่างหมากกับคิม
ชักเริ่มสงสัยแล้วเอางี้เราก็เลยไปถามกันเลย
ไปฟังคิมเขาตอบไหมว่าเขาตอบยังไง
ทบอะไรกับคิมเพราะว่าเราเจอข่าวที่หนักกว่านี้มาแล้วที่ผ่านมามันไม่มีเรื่องแบบนี้มา มันยังไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยค่ะคือเราเราเชื่อว่าเขา เขาฉลาดกว่านั้นค่ะถ้ามันรู้สึกเดี๋ยวมันก็จะ
ถ้าถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแต่ไม่ได้ไร้สาระค่ะพิมเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง ใช่ถ้ามี อะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวรู้
ผมยาวนะ ตอนนี้ผมสั้นเหรอ?

ก็บอกว่าตั้งแต่ตอนนี้

คือเขาคบกันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนเด็กอะเนาะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีเรื่องแบบนั้นแล้วนะฮะ
ก็คือก็เริ่มจะไม่หึงแล้วมั้งอะไรประมาณนั้น
คือเราเชื่อในความฉลาดของเขาอย่างที่เขาบอกไปเมื่อสักครู่นี้
เรื่องสัมภาษณ์ในวันนั้นเนี่ยนะก็มีการสัมภาษณ์
แล้วอยู่เนี่ยหมากเขาก็หนีไปใช่ไหมก็ไม่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์
ก็บอกอ้าวนี่มีเรื่องกันหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่พอดีพี่หมากเนี่ยเขามีงานต่อ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาให้สำเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าให้สำเพื่อแบบว่า
ดิวกันมาเป็นคู่ อ่าข้อที่สามเป็นเดี่ยวเนี่ยก็ต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะ
ว่า ว่า ไม่ครับจริง ๆ ก็ไม่อยากจะ ถามว่าจะเอาเอาเอาเรื่องคนที่ปล่อยข่าวนี้มาเพราะว่า
ไม่ครับจริงก็อยากจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำ
สิ่งที่เขาเขียนต้องการอะไร ถ้าอยากคุยกับผมมากๆ ก็ไปเจอผมในงานอีเวนต์ก็ได้นะครับ
นี่มีคือเรื่องของเรื่องนี่มีคนเข้าไปพูดไงเพอร์เจอร์ไง
โอเคพักเรื่องบันเทิงเอาเรื่องนี้ก่อนนะ ฮะข่าว นี้โดนใจคนรักรถนะครับค่ะ ว่ามา
แล้วก็ชอบนวัตกรรมเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างแน่นอน
ได้นำยนตกรรมยนตกรรมนะฮะยานยนต์ที่ปราศจากไอเสียนะครับ
รถรุ่นนี้นะคะจะดีกับลมหายใจแล้วก็ปอดของพวกเรานะคะแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากๆด้วย
นี่ไงดูภาพกันหน่อยนะฮะสวยกริ๊บเลยล่ะ
นวัตกรรมพลังงานสะอาดยอดเยี่ยมแบบนี้
พาพวกเราเนี่ยก้าวสู่โลกแห่งอนาคต
แล้วก็ได้เห็นเทรนด์การพัฒนายานยนต์กันอย่างมั่นใจ
มีนวัตกรรมอีกหลากหลายรูปแบบที่จะมารองรับการใช้ชีวิตอย่างมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยตอนนี้
ถูกต้องนะครับต้องบอกนะครับว่าในงานนี้เนี่ยมีนวัตกรรมพลังงานสะอาดหลายรุ่นนะครับ
ไม่ได้เพียงแค่มีเทคโนโลยีที่นำมาจัดแสดงนะคะ แต่ว่ายังมีทีเด็ดอีกสำหรับแฟนๆ
ให้มันร้อนแรงแล้วก็โดดเด่นยิ่งกว่าเข้าสู่ตลาดบ้านเรา
ราก็มาพร้อมกับสปิริตความสปอร์ตแบบเต็มขั้น เติมเต็มทุกการใช้งานที่หลากหลาย
คือต้องบอกอย่างนี้เลยเห็นภาพแค่นี้เนี่ยนะฮะคือไม่สะใจ
ต้องไปรูปไลค์ไปสัมผัสในงานกันเลยนะครับ
โอ้โหนี่นะฮะผมไปรูปไลฟ์ซะหน่อยนะครับ
ครั้งนี้ต้องว้าวกว่าทุกครั้งแน่นอนนะ
เพราะว่าจะได้พบกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะครับ
ที่จะทำให้มุมมองโลกแห่งอนาคตของคุณเนี่ย

ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง แปด เมษายนนี้นะครับ อ่า

เดี๋ยวนี้เขาใส่ชุดไทย เจ้าเขาดังก็ต้องชุดไทยด้วย ปกติ
โอ้โหต้องไปสองสามวันนะ เห็นไหมเออ กลัวรถหมดใช่ไหมคะ ต้องรีบไปจองกลัวรถหมดใช่ไหมคะ ฮะ ไม่
ดูผู้หญิง ดูพริตตี้นี่แหละ ไม่ไปดูพริตตี้ ชอบไปดูพริตตี้ สวย ไม่ใช่ เห็นไปทีไรเธอก็ได้รถกลับมาครั้งนึง ไป ทุกวันนี้ก็พาลูกเธอไปเล่นสิ

ไปแค่ข่าวเดียวเองเหรอเนี่ย อ๋ออ่าโอเคเดี๋ยวกลับมา ใช่ มีข่าวมา
ลอดเวลาว่าเฮ้ยสรุปแล้ววุ้นเส้นกับเจนนี่สรุปแล้วนางเฟคคืนดีกันหรือเปล่า
ก็ทุกคนต่างจะแยกย้ายไปมีครอบครัวแล้วก็ภารกิจของตัวเอง

พี่อาจจะต้องบอกว่าเป็นใครกันเลยหม่ะม่ะม่ะม่ะเพื่อนคุณเหลือใครมั้ย
คุณมีวันกงวันเกิดมีกลุ่มนางฟ้านางมารกับเขาไหม

ไม่ไม่มันจะให้ลูกมาเป็นแฟนลูกผม
อยู่ไหนเราไม่รู้ตอนนี้นะเพราะว่าเห็นแบบภาพเขาดีมากนะตอนนี้
คือตอนนี้แยกแยะกันไปมีครอบครัวเพื่อนเขาเนี่ย
แต่เขายังมีแบบว่าทุกวันเกิดของเพื่อนในแก๊งนางฟ้าเนี่ย
เขาก็จะกลับมารวมกันเซอร์ไพรส์บ้างเป็นปาร์ตี้วันเล็กบ้าง
ล่าสุดเรียกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดของวุ้นเส้นล่วงหน้าหนึ่งนะฮะ
วุ้นเส้นเนี่ยเกิดหนึ่งเมษา
เจนนี่นานาแล้วก็เจนสุนาเนี่ย
ก็มาอวยพรรวมตัวกันยกเค้กมาเซอร์ไพรส์นะฮะ
ขาดแต่เพียงคริสแอนอลิชาแล้วก็พอลล่า

อย่างที่เป็นข่าวแก๊งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่

ก็ข้างหน้านี่ไงขวามือไง

อีบ้านั่นไงเจนี่

ชา คุณกอดกันนะ

ก็ต้องดีแหละคนเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน

เป็นเพื่อนกันก็ต้องรักกันก็เป็นธรรมดา
ต่อคุณเต๋อ
ก็คุณยังพูดถึงหนุ่มสอนรามเขาพูดถึงกิจบ้าง
แปลกตรงไหนก็เพื่อนคุณไง

ยิ่งศึกษายิ่งหวานกันใหญ่นะครับ
คุณเต๋อฉันทวิทย์กับใหม่ดาวิกา
ล่าสุดนะมีคนไปเห็นว่าคุณเต๋อเนี่ย
สะพายกระเป๋าให้กับทางน้องใหม่นะครับ

ปกติก็ไม่เคยสะพายกระเป๋าให้ใครเลยครับ

เขาไว้ผมผมสั้นหรือผมอะไรก็

ผมชอบหมดทุกทรงที่เขาไว้
จะตัดผมสั้นแล้วดูเด็กลงมีความแก่นเซียวมากขึ้น

ก็ใช่ทุกคนตัดผมสั้นหมดเลยมันหน้าร้อนไง

เรามีตลาดนัดนินจาอมตะ
ไปที่นั่นนะจังหวัดชนบุรี

เขานำทีมของรางวัลในแคมเปญอิชิตัน
รหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียวสี่คัน

มอบให้แก่ผู้โชคดีนะฮะคือคุณบุญศรีสมดีนะฮะรับรางวัลใหญ่ไปเลยคนเดียวนะคะ
เพื่อสมกับตลาดแตกนะครับนอกจากแจกของรางวัลในแคมเปญแล้วเนี่ยในแคมเปญที่เป็นของรางวัลหลักแล้วเนี่ยนะฮะ
หรือจะพูดได้ถูกก็คือกระนำแจกแบบไม่ยั้งเลย
ส่งรหัสร่วมสนุกเขาบอกนะครับว่าต้องรีบแล้วนะครับ
เพราะอิชิตันเนี่ยเขาสัญหาของรางวัลโดนใจมาแจกกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ

ไอ้รางวัลนี้มาจากประเทศอะไรครับ

คุณตันจะแจกอะไรกระทะไอ้เตาหลิวเหรอ

ก็เรียกว่าร่วมสนุกกับอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงฝาเดียวสี่คันขับมันทั้งบ้านนะฮะ
เพียงแต่กดดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์ตามด้วยรหัสใต้ฝา
แล้วก็โทรออกนะฮะฟรีทุกเครือข่ายนะครับ
เริ่มแล้ววันนี้ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จ้า
ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย
ส่งครั้งเดียวลุ้นคุ้มสองต่อ
จำง่ายทุกจันทร์พุธศุกร์จะต้องมีคนไทยโชคดีจากอีชิตัน
รหัสรวยเปรี้ยงแน่นอนฮะ
ก็เรียกว่ากระหน่ำแจกเลย เหมือนที่เราวันนี้เราก็กระหน่ำที่จะพูดกันใหญ่เลย
นะ พรุ่งนี้เราจะมีวิเคราะห์ตัวเลขทั่วประเทศไทยเลย
นี่เวลา ข่าวแปลกทั่วไทยนะ ข่าวแปลก พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
เรามารวบรวมกันที่ ไม่ได้มา แต่พรุ่งนี้เราไม่ได้มา
พรุ่งนี้เราไปอะไรนะ มูไนท์พรุ่งนี้ถ่ายมูไนท์ มูไนท์ มีเวลา อะ พรุ่งนี้ดิฉันอยู่

ทางด้านปั้นจันทร์นักแสดงชื่อดังก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่ดราม่าดังกล่าวว่าตัวเองเนี่ย
มารับบทแทนเพชรก็เลยโด่งดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เขาบอกเรื่องข่าวก็มีคนส่งให้ปั้นจันดูแล้วเมื่อคืนนี้แหละ

จะเป็นคนที่ผมดีใจด้วยมากที่สุด
เพราะว่าผมกับเพชรมีคาแรคเตอร์คล้ายกัน

แล้วก็ผมเชื่อว่าน้องไม่ได้รับบทนี้
ก็ไม่ได้เป็นเพราะคิวงาน

หนึ่งด้าวฟ้าเดียว เร็วๆเขาจะหมดเวลา เหรอหนึ่งด้าวฟ้า ที่กำลังจะมาต่อเนี่ยทำให้น้องเขาหน่อยไหมก็ไม่
จะหน่อยแล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วก็พูดส่วน

ก็อยากให้พี่อุ๊บเนี่ยให้อภัยน้องเพชรเพราะเพชรมัน ก็เป็น ไม่ อภัยอะไรเพชรมันผิดอะไรล่ะทำไมต้องไปให้อภัย

ทำไมพี่ม้าทำไมฮะรู้สึกเหมือนผมไหมน่าเบื่อไหม นี่เรื่องนี้

แต่เพียงแต่ว่าชมพู่เขาบอกว่าเขาไม่ไม่สามารถเล่น

ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดี ครับ ไปแล้วค่ะ